ให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าว
พอหนุ่มคลั่งรักวิ่งไปง้อเมียแบบเซเป๋เข้าโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายต้องแพ้กับตำรวจมาตรวจความเมา
ตำรวจเป็นงงขับรถอยู่ดีๆเจอเสาไฟกลางถนนแบบนี้แล้วต้องทำยังไงต่อต้องติดตาม
ยุคสมัยเปลี่ยนไปเพลงกล่อมลูกมิติใหม่ก็ต้องมา
ว่าแต่เป็นเพลงอะไรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีหลายข่าวให้ได้พูดถึงนะ

เฮ้ยหนุ่มคนนี้ต้องไปดูเขาหน่อย

แถวนั้นเขาก็กลัวว่าไอ้หนุ่มเมาคนนี้

มาตรวจดูซิว่าเขาเมาจริงไหม

เฮ้ยไม่ตรงไม่ตรง
ไม่ตรงได้ไงตีนผมอยู่บนเส้น

ปั๊บบับบับ

เดี๋ยวก่อนขออนุญาตขำ

เอาอย่างนี้ละกันเล่นเดินเซแบบนี้
เขาก็สันนิษฐานเอาไว้ก่อน

นายคนนี้ชื่อนายสมโพธิดวงนินอายุสามสิบสี่ปี
นายคนนี้ตอนก่อนที่จะมาที่โรงพักเนี่ย
บุกไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนางรอง

นี่ครับแล้วสถานการณ์ตอนนี้คาดว่าเมียจะไม่ยอมให้อภัยง่าย

เออนี่คือบอกให้คุณตำรวจทราบถึงสถานการณ์

เอางี้ละกันรีบพานายสมโพธิไปที่สพ
ไปทำการสงบสติอารมณ์ก่อนคุณชิสา

เพราะว่าเขากลัวว่าจะมาทำให้เข้าของโรงพยาบาลเสียหาย
ถูกคือสันนิษฐานดูจากลักษณะการพูดคุยท่าทางต่าง

แต่เจ้าตัวปฏิเสธบอกโอ๊ยผมไม่ได้เมาผมไม่ได้เมา
อ้าวถ้าบอกว่าไม่ได้เมามันต้องพิสูจน์กันหน่อย
วิธีการเป่าแอลกอฮอลนี่มันธรรมดาไปแล้ว
เอาเป็นว่าเป็นวิธีการในการเดินให้ตรงก่อนไหม

นั่นแหละก็เลยกลายเป็นคลิปที่เราได้ดูไปตอนต้น

ใช่ พอเห็นแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่ายังไงคะ
คุณตำรวจบอกแบบนี้นะเดี๋ยวให้ไปสงบสติอารมณ์ที่ห้องขังเลยแล้วกัน
เอาจนรุ่งเช้านี่คุยกันยันรุ่งเช้า

เอามาดูกันหน่อยเช้าแล้วส่างยัง
เขาบอกว่าส่างเมาแล้วนะตอนเช้า

ก็บอกว่าไอ้คืนวันเกิดเหตุไปตกปลากับเมีย
แต่เกิดทะเลาะกันเลยต้องวิ่งตาม

ไม่ได้ตั้งใจจะไปสร้างความวุ่นวายที่โรงพยาบาล
ไปลองฟังเสียงเขาเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยครับ

พอพูดอะไรผิดหูไม่ได้ก็จะ เปิดอาลาด
วิ่งให้รถชนจะวิ่งให้รถชน

ผมก็เป็นทหารเก่าทหารบ้านซึกพี่

เมื่อก่อนอาชีพวิ่งอยู่แล้ว อ๋อก็เลยจะ

แต่ก่อนอาชีพผมนี่ไม่ได้เป็นทหาร อย่างเดียวเป็นนักวิ่ง ก็คือตำรวจนางรองยิง

ไม่ใช่แซวเล่น แต่เรื่องของเรื่องคุณตำรวจเขาก็ ต้องแจ้งข้อหานะผมให้ล้าน เปอร์เซ็นต์เลย ดูแลผมดีค่ะ
ประพฤติตัววุ่นวายเปรียบเทียบปรับไปหก ผมบอก เลยว่าตำรวจนางรองเป็นที่ ที่ของประเ
แต่อย่างนี้ครับคุณตำรวจเขาใจดี

เรื่องของเรื่องไอ้ค่าปรับเนี่ยออกให้เลย
คุณตำรวจออกค่าปรับให้กับผู้ชายคนนี้นายสมโพธินี่นะ
เนี่ยครับเขาเป็นคนพูดเอง
นายสมโพธิบอกเนี่ยโอ้โหพอตำรวจเขาจ่ายค่าปรับให้

นายสมโพธิบอกเลยขอบคุณคุณตำรวจสพนางรองมากเลยนะครับ

ตำรวจนางรองเป็นที่พึ่งของประชาชนที่แท้จริง

คุณตำรวจเขาก็ต้องทำหน้าที่อะไรที่มันดูแล้วก่อความวุ่นวายก็ต้องดูแลกันไป
แต่ที่สำคัญคือต่อไปคุยกับเมียให้ดี
อย่าไปให้เมียวิ่งหนีอีกเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะพี่นะ
เอามาดูเรื่องของลอตเตอรี่กันหน่อยค่ะ
หลายคนอาจจะถือไว้ในมือแล้วนะตอนนี้นะ
เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ว่าให้เก็บให้ดีนะ
เพราะถ้ามันหายขึ้นมามันอาจจะเป็นเรื่องราวโกลาหลแบบผู้ชายคนนี้ก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด
ดูมีเจ้าของลอตเตอรี่
และคนเก็บลอตเตอรี่ได้สองคนเนี่ยค่ะ

โอ้โหแล้วทำไมต้องต่อยกันด้วยคุณผู้ชมค่อยฟังไปนะคะ
แต่ว่านี่แหละเป็นหลักฐานชั้นดีเลยที่ทำให้ทางคุณตำรวจเนี่ย
มองว่ามันเป็นการก่อเหตุทำร้ายร่างกายอาจจะเอาผิดได้
เอางี้ค่อยเล่าเรื่องราวกันก่อน
แล้วดูสิว่าเหตุมันเกิดอย่างไร
คนที่เขาขี่รถจักรยานที่ถูกต่อยนั่นน่ะ
ชื่อนายสมหมายปิ่นสวยอายุสี่สิบหกปี
ค่ะ ไปดูแผลเขาหน่อยไหม แผลเขาครับ
มีแผลแตกบริเวณจมูกและเหนือ คิ้วเอาดูนี่ นี่เห็นไหม น่าทานครับ ผม อ๋อ
โอ้ก็โดนต่อยไปหลายหมัดแบบนั้นอะ
ตัวเขาน่ะคนที่โดนต่อยน่ะเขาเก็บลอตเตอรี่ได้
ค่ะ เออ แต่เขาบอกกับนักข่าวอย่างนี้นะ สิ่งที่เขาบอกนะ
ก็คือเขาตั้งใจจะเอาไปคืนแล้วแต่อย่างนี้ด้วยความที่ว่า
เขาคงจะลืมเอาไว้ที่บ้าน เขาก็เลยเหมือนกับว่าสื่อสาร
กับเจ้าของลอตเตอรี่แบบผิดยังไม่ทันจะได้พูดอะไรเลย
เหมือนกับว่าเจ้าของลอตเตอรี่นั่นน่ะก็ต่อยเขาเลย
แล้วถามว่าเหตุการณ์แล้วมันจบลงยังไงล่ะครับคุณสมหมาย
พี่สมหมายบอกว่าสุดท้ายมันเหมือนเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
ก็เลยยกไม้ยกมือขอโทษกันไปคนที่ก่อเหตุต่อยผมมาน่ะ
มอบเงินให้ผมไป หนึ่งพัน บาทแล้วก็ เข้าใจว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด เออ
คนที่โดนต่อยนายสมหมายบอกก็เลยไม่เอาเรื่องอะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นไปคุยกับคนที่เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่
ก็คือคนที่ไปต่อยเขานั่นแหละคือนายรัชนีกรเฉลิมวัดอายุหกสิบสามสิบหกปีนะคะ
บอกว่าตัวภรรยาของเขาของพี่เสื้อดำเนี่ยทำลอตเตอรี่หล่นหาย
คือรับมาเป็นชุดเลยนะคุณชนะ ทั้งหมดสี่ร้อยใบ กี่ใบครับ
เยอะนะ แล้วทั้งหมดก็คือขายให้กับลูกค้าแล้วด้วย
เฮ้ยนั่นหมายความว่า ทุกใบมีเจ้าของหมดแล้ว
แล้วถ้าเกิดมันมีสักใบสองใบถูกรางวัลใหญ่ขึ้นมา
เขาก็ต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายให้ไง
เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้เขาก็เลยเริ่มโพสต์เฟซบุ๊ก

จนกระทั่งไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นว่านายสมหมายนี่แหละเก็บ ได้ นี่

ใช่ค่ะแล้วตอนแรกที่คุยกับนายสมหมายนี่คือเหมือนกับว่านายสมหมายเอง
บอกว่าเจอแต่กระเป๋าไม่ได้เห็นลอตเตอรี่
แล้วก็เหมือนกับพูดลักษณะเหมือนนักเลง
เลยกลายเป็นเหตุการณ์ต่อยกันขึ้นมา

รับแค่ว่าเจอแต่กระเป๋าของไม่มีข้างใน
พูดแบบนี้พูดได้ไงทั้งที่คุณเก็บไป
ผมก็โมโห ผมก็ถามว่าแล้วพี่จะเอายังไงพี่พูดอย่างเงี้ย
เขาก็พูดออกลูกนักเลงพอลูกนักเลงผมก็ยอมรับผมต่อยก่อน
ผมต่อยเขาก็ต่อยผมก็ต่างคนต่างต่อยนั่นแหละ

ผมโมโหผมก็เจ็บพี่ก็เจ็บแล้วผมก็ฟักตังค์ให้เขาพันหนึ่ง
อะเจ็บกันไปแล้วก็จบกันอย่างนี้
คนหนึ่งเขาก็ร้อนรนไงแล้วเหมือนกับว่าพอคุยแบบว่าไม่ถูกคอไม่ถูกใจค่ะ

เข้าใจกันผิดก็เลยใช้กำลังกันแบบ

เอามาดูกันแบบนี้แล้วก็เตือนกันแล้วกันค่ะ

มีคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งเขาขับไปเจอกับด่านตรวจใช่ไหม

เอาอย่างนี้ละกันรถบรรทุกบางทีมันเป็นของคู่กับด่านตรวจ
จริงไม่รู้ขนอะไรมาตำรวจก็อยากจะรู้หน่อย
เอาอย่างนี้แกลองใช้คาถานี่เลยแกไม่อยากให้ตำรวจมาก็

ใช้คาถาแบบนี้บอกว่ามองไม่เห็นตำรวจไม่เห็นเลยครับ
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา
พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
บังตาไว้ บังตาไว้ จงมองไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นข้า
เฮ้ยนี่มันจอมขมังเวทตัวจริง
โอ้โห ผ่านเฉยเลย

แล้วที่สำคัญไม่ได้ผ่านคันเดียว

มันมีผลถึงขั้นหน้าเลยเหรอคาถาเนี่ย

ว่าด่านบางครั้งเนี่ยเขาก็เช็คหลายคันถูกไหมล่ะ

แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็มีอยู่แค่จำนวนนึง
อาจจะปฏิบัติภารกิจหน้าที่กับคันอื่นอยู่
ไม่ทันได้ดูคันนี้และคันหน้า

ผมก็ไม่ได้ฟันทงผิดหรือถูกอะไรยังไง

เพราะมันต้องมีการเช็คน้ำหนักกันถูกไหม

เรื่องของการทำหน้าที่ผมเชื่อว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
แต่ให้ดูคลิปนี้เอาแค่ขำนะ

เพราะบางทีคนขับรถไปนะฮะ
ก็เบื่อไงเซ็งมาเจอด่านแบบนี้

พ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย
ดิฉันรู้แล้วเวลาคุณจะเข้าบ้านอย่างนี้ใช่ไหม

คือกลับดึกก็ตามกลับเช้าก็ตามท่องไว้เลย

บังตาภรรยาจงไม่เห็นค่าเปี้ยง
ดิฉันว่าสิ่งที่จะได้คือเปรี้ยงเหมือนกัน

แล้วคุณจะได้ไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
ใครใช้แล้วได้ผลมาบอกบ้างนะแต่เนี่ยให้ดูขำไง
ไม่น่าจะได้ผลนะคุณชนะเออเอาไปดู
อีกเรื่องหนึ่งบนท้องถนนนะคะเราขับรถไปเนี่ย

ก็จะเจอเกาะกลางถนนใช่ไหมคะ
แต่ถนนสายเนี่ยค่ะมันเป็นถนนเล็กเท่านั้นเอง
ครับ อ่า ไปกลางถนนเพื่อความ

เป็นไงล่ะ เฮ้ย
เป็นไงมีแต่เกาะกลางถนน
แต่นี่คือเสาไฟกลางถนนเลยอะ
เอาก็จริงนะอาจจะเอียงเบี่ยงออกข้างหน่อย
แต่เอาล่ะในเมื่อมันมีสองเลน

เนี่ยจะขับรถทีก็ต้องเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา

ขับมาเจอแบบนี้เป็นงงเหมือนกันคุณชนะ

แล้วเสาไฟมันน่าจะอยู่ข้างทางถูกไหม

เอามาให้ดูกันเนี่ยผมว่านะฝากไปดีกว่า
ในเมื่อมันเป็นข่าวแล้วมีให้ได้เห็นแบบนี้แล้ว

เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน

มันมันอาจจะมองเห็นได้นะตอนกลางวันแต่ถ้ากลางคืนอะ
ถูกต้องคุณชิสาดูข้างแทบจะไม่มีสายไฟ

เออเอาเป็นไปได้รีบมาแก้ไขดีกว่านะครับ
เรื่องนี้กันหน่อยฮะฝากเตือนภัยเรื่องการขับขี่
โอ้โหโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
เลี้ยวต้องระวังให้ดีถ้าหากว่าเสียหลักอาจจะเจออุบัติเหตุแบบนี้ครับ
เห็นแบบนี้แล้วยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ
แต่ที่เห็นคือรถมอเตอร์ไซค์เสียหลักไปแล้ว

ลักษณะถ้าเสียหลักแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาอาจจะมาเร็วพอสมควร ค่ะ
ขณะเดียวกันผมก็ไม่แน่ใจว่ารถกระบะคันนี้เขาเปิดไฟเลี้ยวไว้นานแค่ไหน
ถูกไหมเขาอยู่เลนขวาสุดแต่จะเลี้ยวเข้าซ้าย
ถ้าเป็นไปได้ตามหลักตามกฎจราจรถ้าจะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวมาจากเลนขวาแบบนี้รถที่มาทางเลนซ้ายอันนี้อันตรายมาก

นี้นี่เองครับก็เรามาให้ดูกันนะไม่ได้บอกใครผิดใคร ถูกนะ ค่ะ

จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนครับ
ยังอยู่กันที่เรื่องราวบนท้องถนนค่ะ
ก็ต้องขอเตือนไปถึงน้องหนูด้วยนะ
จะขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยก็ต้องระมัดระวัง
ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
โอ้โหถลายมาแบบนี้เลยคุณชนะ
มอเตอร์ไซค์มันแรงเกินไปหรือยังไง
เอาไม่อยู่เลยอะ เนี่ย
ดีนะเนี่ยที่มันชนแค่กระถางต้นไม้อะค่ะ
ชนคนหรือว่าร้านค้าที่อยู่แถวนั้น
จะบอกว่าพระคุ้มครองก็ได้นะคะเนี่ย
เหตุการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

น่าจะเผลอบิดคันเร่งแรงไปนิดนึง โอ้ใช่
รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเกียร์ออโต้นี่คือบิดง่ายอะ
เบิ้ลง่ายบิดนิดนึงนี่พุ่งแล้วยิ่งเป็นรถใหม่ยิ่งแรงดีเลยนะคะ
คราวนี้คิดว่าน้องน่าจะมาแบบไม่ตั้งใจอะผิดแรงเลย
พุ่งทะลุมาเลยอะ เนี่ยเห็นแบบนี้แล้วก็ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างไม่ได้เป็นอะไรมากนะ
ค่ะยังลุกขึ้นมาได้แต่ก็ต้องระมัดระวังจริงนะครับ
เพราะว่าอุบัติเหตุมันแป๊บเดียวโดยเฉพาะยิ่งรถมอเตอร์ไซค์
ต้องระมัดระวังกันให้มากนะครับ นี่เด็กนะต้องเตือนกันแหละถึงเวลา
นะค่อยมาขับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วใส่หมวกกันน็อกด้วยค่ะ
เอางี้อย่าหาว่าพวกเราขี้บ่นเลยเตือนกันเยอะ
เรื่องของเมาแล้วขับก็ถ้าเมาแล้วขับส่วนใหญ่มันจะเกิดอุบัติเหตุล่ะครับ
ก็อย่าหาว่าผมมากล่าวหากันเลยนะแต่ลักษณะท่าทางการขับแบบนี้มันมันชวนคิด ว่าเมามาก่อนหรือเปล่า
ไปโก๊งไปจวดมาก่อนหรือเปล่า อ้าวเนี่ยสุดท้ายก็โจ๊ะลงตรงเนี้ย
โอ้โหเอายังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งที่ตอนที่คุณขับมาเนี่ยมันแค่เซเป๋แล้วไม่มีรถใหญ่สวนมา

ไม่งั้นแล้วก็มันเป็นอุบัติเหตุที่หนักกว่านี้ ถึงตายนะครับเอาบอกไว้ก่อนถึงตายเลยนะครับ

เนี่ย โอ้โหเห็นแล้วก็ต้องมาฝากเตือนแหละเพราะบางคนบางครั้งคิดว่ายังไหวนะ

ไอ้ไหวแล้วก็ใกล้แค่นี้ มีเรื่องให้ต้องเสียใจมาเยอะนักต่อนักแล้วนะครับ
คนเมาชอบคิดว่าตัวเองไม่เมานั่นไง

ใช่เมาเมาผมก็เมา ผมก็อยู่กับที่ไม่ไปไหน

ผมก็จะอยู่กับที่อยู่กับที่ประจำเลยแล้วก็ตอนเช้าค่อยกลับ
ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องเป็นอะไรกลางทาง
ก็ยอมรับกันตรงเราไม่โกหกกันอยู่แล้ว
จริงนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ดื่มก็ดื่มไปเถอะแต่ว่าต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัย

บ้านเรานะเออให้ถึงบ้านแล้วกัน ครับ

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปเอาเองแล้วก็ตั้งสติให้ดีด้วยค่ะแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย

ที่ซ้อนกันมาเขาถือ
ขนของมาโดยเฉพาะอะไรที่มันยาวเป็นไม้เป็นท่อเป็นเหล็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าคุณจะหอบฮิ้วมาแบบนี้หนึ่งหลักต้องดูก่อนว่ามันยาวเกินที่จะบรรทุกได้ไหม
แล้วถ้ามันจำเป็นจะต้องหอบฮิ้วมาจริงเนี่ยเอาแนวทางทางตรงได้ไหมคุณชนะ
ไม่ใช่ขวางถนนแบบเนี้ยใช่เอาเป็นแนวตามตามรถนะคะ
ใช่ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์นะ
รถกระบะบางครั้งบางคราขนอะไรมาเนี่ยก็ต้องอยู่ให้ขอบเขตของรถกระบะเหมือนกันนะ
ไม่งั้นมันก็จะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนรอบข้างแบบนี้เนี่ยแหละครับ

เขาบอกว่าเจอแบบนี้มีสะดุ้ง
ถ้าเจอกับคนคนนี้เข้าไปเฮ้ยสะดุ้งเลยเหรอครับ

ต้องอ้าปากแล้วส่งเสียงคำลามอย่างนี้เลยเหรอ

โอ้อ้าปากทีอย่างกับแหมกอซิลล่า

จะคำรามอะไรขนาดนั้น
เอานี่ก็คงจะต้องเป็นอีกวิธีหนึ่งนะ

ไปตรวจดูว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่
แต่ว่ากรณีนี้คุณลุงคงอาจจะพยายามอ้าปากให้กว้างที่สุด
นะแล้วก็เลยแบบใส่พลังด้วยไง
ถ้าอ้าเยอะขนาดนี้ผมไม่กล้าทำอะ
ถ้าผมทำอย่างนี้แล้วผมกลัวจะอ้วกออกมา
แล้วจิกอ้าแล้วโดนโดนล้วงคอ
มันจะยิ่งเหมือนกับทำให้เราอาเจียนออกมา

พยาบาลเจ้าหน้าที่ทั้งหลายแหล่นะฮะ
แยงจมูกก็ว่าอีกแบบนึงนะ
แยงเข้าไปในลำคอเนี่ยจะอ้วกทุกรอบเลยครับ

พวกเราต้องทนอยู่กับพฤติกรรม
ในการตรวจแบบนี้ทุกวันด้วยนะ

เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ตัวผมเองด้วยครับ
อีกเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังหน่อยแหม
พวกผลไม้บ้านเรามีเยอะ

ว่าเขาตากมะม่วงกวนที่ไหนดีคะคุณยาย
เนี่ยตรงนี้แหละเป็นโซล่ารูฟท็อป

หลังคารถเนี่ยแหละมันมีเนินไง

มุมตกกระทบสะท้อนรับแสงอาทิตย์ได้ดี

มะม่วงที่ตากเนี่ยแห้งไวขึ้น
คุณดูคุณสังเกตแสงพระอาทิตย์ที่ส่องกระทบที่กระจกรถเลยเห็นไหม
มันเปรี้ยงแดดอุ้ยสว่างวาบแบบนี้
คุณยายรู้เลยว่ามุมนี้แหละดีที่สุด
โอ้โหแหมแปะเป็นฟิล์มกันร้อนเลย
เออนะ แบบนี้นี่ไงมะม่วงจะได้แห้งไวๆนะคะ

ก็เป็นการปรับปรับใช้ให้มันเข้ากับสถานการณ์
ไหนรถก็จอดอยู่ไม่ได้ออกไปไหนไง
ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละให้เกิดประโยชน์
แปะได้ปะตากได้ไม่ว่ากัน
แต่ตอนที่รถออกไปอย่าลืมเอาออกด้วยล่ะ

ใช่อย่าลืมอย่าลืมนะเป็นไอเดียน่ารักดีนะคะคุณยายค่ะ
มาดูเรื่องของความน่ารักกันบ้างดีกว่า
เวลาไปร้านอาหารแล้วเจอบรรดาน้องหมา
สุนัขจรจัดจะมาแบบว่าถ้าพูดภาษาแบบขำวัยรุ่น

โอ้โห หล่อทั้งใจหล่อ
ทั้งกาย แต่คุณเจอสุนัขที่น่ารักแบบนี้ ที่อ้อนจริง

จะไม่ให้เหรอขอมือก็ให้

ต้องสั่งมาใหม่อีกจานนึง ใช่ไหม
เพราะว่าที่สั่งมาเนี่ยให้น้องหมาตัวขวาไปแล้วตัว
ซ้ายก็ให้ด้วย แจกหมดเลย ทั้งขวาทั้งซ้าย เออ

เป็นสายแจกของจริงนะแจกซ้ายแจกขวาตลอดเลย
ฉันเห็นร้านอาหารแล้วแบบมีไฟวิบวับมีสาวเต้นแบบนี้

ให้กำลังใจคือถ้าเราจะช่วยอะไรเขาได้เราก็ช่วย
ก็คือแบ่งปันสาวมาขออะไรก็ให้หมด
ก็ส่วนใหญ่เขาจะมาขอเรามากกว่านะแล้วเราก็ให้เขา
ให้เขาทุกครั้ง โอ้โหคนที่มันใจปั้มจริงเลยนะ ให้เป็นถาดเลย
คุณผู้ชม เรื่องดีแบบนี้มีมาเล่าสู่กันฟัง
โดยเฉพาะเรื่องของคติคนโบราณที่เขาแบบพร่ำสอนคนรุ่นใหม่
อย่างเช่นเรื่องของการปิดฝาหม้อข้าว
บอกว่าถ้าเราทานข้าวอยู่เนี่ยต้องปิดฝาให้สนิท
เพราะถ้าเปิดแง้มไว้แล้วผัวจะทิ้งสามีจะทิ้งนะคะคุณ
คุณแม่ทำไมไม่ปิดฝาหม้อข้าวจ๊ะ
โบราณเขาถือคุณแม่ ว่าถ้าไม่ปิดฝาหม้อข้าวอะผัวจะทิ้ง
แล้วคุณคุณคะคุณดูหน้าคุณพ่อ
หลังจากที่คุณแม่เครื่องฝาหม้อข้าวทิ้งเกิดอะไรขึ้น
นี่ นะ เขาบอกเลย
บอกว่า ถ้าไม่ปิดเนี่ยเดี๋ยวผัวทิ้งโอ้โหเท่านั้นแหละ

พ่อบอก ไอ้ไอ้ลูกพูดทำไมพ่อตกใจเลยอ้าว
พ่อบอกอ้าวอย่างนี้คือยังไง
สุดท้ายมันเป็นคำนี้เลยครับคุณชิสา
ก็คือ ข้าวเบื่อผัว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
เขารักเรา โอ้โหคุณยึดคตินี้จะได้สบายใจ
แต่ผู้หญิงอย่างดิฉันเนี่ยถ้าด่าก็แปลว่าด่าล่ะค่ะ

สนุกสนานยามบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้แหละคุณผู้ชม

มันก็ต้องสู้ชีวิตนิดนึงถูกไหม

ไปสนุกสนานกันเลยในช่วงของ

สบัดข่าวเด็ก
โหต้องกอดเอาไว้อย่างนี้เลยเหรอ
คือผู้ปกครองมาส่งถึงโรงเรียนแล้ว

เนี่ยค่ะก็ต้องมาคอยกอด คอยรัดคอยทิ้งแบบนี้

โอ้ยจะกลับบ้าน
เออคุณครูหนูอยากกลับบ้าน
คุณแม่ก็บอกว่าคุณครูตามสบายเลยจับไว้เลยนะแม่กลับก่อน

บางทีคุณพ่อคุณแม่ต้องใจแข็งคุณเล่าให้ฟังหน่อยดิเป็นไง
จริงนะคุณคือแม่เองก็ห่วงลูก
ลูกเองก็อาจจะเล่นที่บ้านอยู่หลายวันเลยติดคุณแม่ใช่ไหม
โรงเรียนใหม่ก็อาจจะรู้สึกตื่นกลัวกับบรรยากาศ
ก็ต้องมีบ้างแหละแต่สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องตัดใจ
แล้วก็ต้องให้ลูกไปอยู่กับเพื่อน
แล้วสักพักหนึ่งคุณเชื่อไหมลูกไม่ยอมกลับบ้าน
แม่บอกกลับบ้านเถอะลูกไม่กลับ
รมชาติของเด็กเป็นอย่างนี้อย่าไปเครียดนะครับ
แต่ก็คอยดูแลกันเนาะ มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับ ใช่แล้ว
บอกเลยว่าคุณแม่ต้องปวดหัวเมื่อคุณแม่ฝากให้พี่ชาย
ช่วยไกวเปย์ให้กับน้องวัยแบบเบาะ
ทำไมต้องปวดหัวล่ะคุณแม่ไปดูกันเลยครับ

โอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโอ้โฮค่ะโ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
ต้องทันสมัยแบบนี้ค่ะ โอเค Are you ready? What about the joke? Are you ready? What เอเอเอเอเอเอเอเอเอเอเอ What เอเอเอเอ โอเค Are you ready? What What about the joke?
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เพลงนี้มันเป็นเพลงที่กำลังฮอตฮิตใน TikTok ใช่ไหม?
ถูกต้องค่ะคุณจะไถฟีดจะปัดคลิปไปคลิปไหน
ก็จะได้ยินเพลงนี้วนเวียนมาตลอดเลย

นี่ไงคุณแม่ก็เลยเอาเพลงนี้แหละมากล่อมลูกน้อยซะเลยค่ะคุณ

ฟังเฉยดิฉันร้องได้ไง

ฉันนะเนี่ยคนหนึ่งร้องคนหนึ่งก็ต้องเต้นถูกไหมคุณผู้ชม เวอร์ชันนี้ดี

คลิปติ๊กต๊อกแม่กล่อมลูกเนี่ยนะคะขอบคุณด้วย
แล้วลูกหลับไหมเนี่ยเจอเพลงนี้

ลูกไม่หลับสรุปลูกหลอนเพลงนี้แทน
นะมันซึมเข้าไปในสวดประสาท
ไปลองฟังกันดูสนุกนะครับคุณผู้ชมครับ น่ารักดี

มาเรื่องนี้กันบ้างคุณชิสา

ใช่ ใครมีเมียที่หาเงินเก่ง
ต้องอย่างนี้เลย ดูซิว่าเป็นยังไงถ้าหากโดนเผยที่ซ่อนเงินครับ จริงค่ะ
โอ้โห

ที่เล่นรอบบ้านมีเยอะแยะ

พ่อพ่อซ่อนเก่งนะ

ออกมางัดออกมาแงะออกมา
นี่พอเจอตรงนี้แล้วทำไงรู้ไหม
คุณแม่ตัดสินใจลื้อบ้านเลยครับ
เพราะคิดว่าน่าจะมีที่ซ่อนอีก

น่าจะอยู่มุมไหนต่อมุมไหน

เอาจริงถ้าไม่โดนจับได้เต็มที่เต็มเหนียวแล้วก็ไม่บอกหรอก

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยลูกเป็นคนมาเปิดโปรง
ความลับของพ่อ ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว

ใช่ถ้าไม่ยอมรับเนี่ยนะ

ก็คือจะต้องตกเป็นของ
ยึดแน่นอน ถูกไอ้ที่เก็บมาทั้งหมดนี่คือไม่มีความหมายอะไรเลย ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้คุณชนะป้องกันเหตุการณ์จะเกิดขึ้นได้มาเท่าไหร่
ให้ภรรยาไปเลยค่ะให้หมดเลย
จะได้ไม่ต้องมีปัญหาแบบนี้คุณชนะ ปัญหามันเกิด
พอให้ไปแล้วเนี่ยไอ้ตอนถอนคืนยากมากเลย
ให้เขาไปเผื่อดอกงอกเงยไงคะ มันไม่เคยมีดอกมันมีแต่น้อยลงน้อยลงอันนี้ผมพูดแทนคนอื่นนะไม่ได้หมายถึงผมนะ
อย่าร้อนตัว เพื่อนผมเขาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกทีนึง ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องความเชื่อคนที่เขาเลี้ยงกุมารเอาไว้เขาเชื่อว่ากุมารของเขาน่าจะดีใจ
ที่ได้ลูกบอลใหม่ก็เลยเล่นโชว์มันซะเลยครับ
เอ้าเนี่ยคลิปนี้เป็นที่พูดถึงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา

พอเจ้าของบ้านเขาปิดประตูปุ๊บโอ๊ยลูกบอลมันล่วงลงมาเลย

คือเขาเชื่อว่ากุมารที่เขาเลี้ยงเอาไว้น่ะแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารได้ลูกบอลใหม่ก็ขอเล่นมันซะเลย

คลึงคลึงอันนี้คลึงบอลนี่คลึงบอลนี่คลึงบอล

คือการแบบว่าเลี้ยงบอลแล้วใช้หน้าเท้าหลังเท้าเนี่ยคลึงบอล
มันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนกลิ้งวงวนเป็นวงกลม
แต่ถ้าจะอธิบายในทางวิทยาศาสตร์

มีความเป็นไปได้ไหมที่ว่า
ในห้องนี้เมื่อมีการปิดประตู
มันเหมือนเป็นการทำให้ลมข้างใน

มันตีเข้ามาแล้วลูกบอลมันลูกกลมอะ

เป็นไปได้เพราะว่ารักษณะที่เขาเอาลูกบอลไปวาง
ไปวางอิงเอียงไม่ได้วางกับพื้นที่มันมั่นคงอะไร

เขาก็จะมองว่าโอ้ยลมพัดหรือเปล่า
ก็ดูสิแค่หน้าต่างก็ยังเปิดเอาไว้เลย
มันมีความเป็นไปได้ไหมที่ลมมันจะพัดเข้ามา
หรือเป็นลมการเปลี่ยนทิศของอากาศภายใน

ค่ะก็คิดกันไปแล้วแต่ความเชื่อนะ

อันนี้เจ้าของคลิปเขาก็โพสต์คลิป
ให้เห็นว่าน้องกุมารที่เขาเลี้ยงไว้นั้นมีอยู่จริง

นิดหน่อยนิตยาถ้าอ่านผิดขออภัยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องน้องกุมารแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคน
บางคนบางคนอาจจะเลี้ยงเอาไว้
แต่บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องหลอนเหมือนกัน

ถูกแล้วเรื่องหล่อนเราก็มีมาให้คุณผู้ชมดู
ใครที่ชอบเรื่องหลอนอยากให้ติดตามคืนนี้เลยคุณผู้ชม
คืนนี้นะให้คุณเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเอาไว้
แล้วก็ไปดูละครเรื่องนี้กันค่ะ
ละครเรื่องนี้คุณผู้ชมชื่อละคร ว่าผีกะ นะคะ เป็นผีที่มี มานานแล้ว ตั้งแต่ รุ่นปู่รุ่น
ไทยรัฐทีวีเราจะออนแอร์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ
สายที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของผีแบบนี้นะคุณต้องดูให้ได้
เรื่องนี้นะคะจะเล่าถึง ชะตาชีวิตของ หญิง สาว คนหนึ่งอยู่ที่นี่มา ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเห็นผีกะ บ้างเลยเหรอ
ที่ชื่อว่ากรพินกรพินนะเธอต้องสืบทอดวิญญาณผีกะโดยตรงจากผู้เป็นแม่
แล้วตัวเธอเนี่ยจะต้องกลายร่างเป็นผีกะในทุกคืนวันพระค่ะ
ด้วยเหตุนี้แหละจึงทำให้บรรดาหมอผี
เลี้ยงผีกะต้องการตัวกรพินค่ะ
ต้องการทำ ศัยศาสตร์นะคะเพื่อเสริมอาคมให้ตัวเองแกร่งกล้ามากขึ้น
เอ้างานนี้กรพินที่ต้องสืบทอดวิญญาณผีกะโดยตรงจากผู้เป็นแม่
แต่ผู้ที่โดนคุณสัยของผีกะเข้าตัวก็จะต้องตายอย่างอนาจทุกราย
เขาว่ากันว่านี่คือบ่วงชีวิตแห่งความเป็นผีกะ
ยังไงก็ต้องมีบ่วงชีวิตแห่งความรักที่ต้องเผชิญด้วย
แล้วกรพินจะดำเนินชีวิตต่อ ไปอย่างไร กรพิน จะเป็น อย่างไรคนเหนือเราเรียกว่าผีกะ เป็นผีที่มีมานานแล้ว
เรื่องย่อมันก็มีแค่นี้คุณผู้ชมฮะอยากให้ดูเรื่องเต็มกัน
ไปดูกันหน่อยกับบทพิสูจน์วิชาคาถาอาคม
กับเรื่องราวที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่ตนเองรัก
แต่ต้องแลกด้วยความตาย
สนุกแน่นอนเรื่องนี้นะคะ

คู่กัดสะบัดข่าว
มาชมคู่กัดสะบัดข่าวกันต่อคุณผู้ชมเรื่องราวของสมาชิกในบ้านเรามีเล่าสู่กันฟัง
อย่างบ้านหลังนี้คุณพ่อกับคุณลูกเชียร์บอลเสียงดังคุณแม่เลยบอกไปไปนอกบ้านซะเลย
แล้วคู่นี้เขาจะทำยังไงไปดูกัน
ค่ะ บอลก็อยากดูมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ โอ้ย
เนี่ยต้องมาดูนอกบ้านอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ก็อยู่บ้านแล้วเสียงดัง โอ้แต่บอลมันมันนะให้เชียร์เบาได้ไงเรา
ก็เชียร์ดังได้แต่มาเชียร์นอกบ้านอย่างนี้ละกัน ออกไปข้างนอกเลย
แม่จ๋า งั้นเอาทีวีมาไว้นอกบ้านได้ไหมมันไกลมองไม่ชัด จ๋า
งั้นจะไปนอนนอกบ้านเลยไหมให้มันรู้แล้วรู้รอด
ไม่เอาหรอกก็ต้องนอนกับแม่สิจ๊ะ
สนุกสนานกันไปนะคะเฮฮาปาจิงโกะกันนะคะกับบ้านนี้นะ

ครับหมดเวลาของเราในวันนี้แล้ว

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกัน
สดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ